กองหน้าซึ่งรายวัชเนี่ยก็ใช้สองแผนนี้อยู่แล้วตั้งแต่มาคุมทีมชาติไทยนะครับ ส่วนเรื่องของการเจาะทางริมเส้นเนี่ยก็เป็นปัญหาสำคัญที่ก่อนหน้านี้ประสบปัญหามาตลอด เกมริมเส้นไม่ค่อยบูครับ อืม
ว่าแต่การมาของทิสตองโดแล้วก็ธีรทรมันทำให้การคาดการณ์ผู้เล่นเสียตัวจริงเป็นแบบนี้ครับ ประตูคาดการณ์อยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าใครจะลงฉัตรชัยยืนพื้นก่อน กองหลังสี่คนพรรษาเฉลิมพงษ์ครับ ครับ

ถูกต้องกรกฎมาในอาเซียนคลับก็ยังยืนต่อเนื่อง
มิก้าถ้าวันไหนต้องการเกมรับแบ็คโฟแน่นมิก้ายืน
แล้วก็เกมลุกด้านข้างทิสตองโดขึ้นมาเล่นปีกเต็มตัว

แล้วก็มีธีรทรนะครับธีรทรเนี่ยไปเล่นแบ็คอยู่บ่อยครั้งที่เจลีก
แต่จริงแล้วเขาก็เล่นตัวบนได้เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องดูกันนะครับแล้วก็อย่างที่คุณเจบอกไป
สตองโดก็จะเล่นทางวิงด้านขวา
ส่วนกองกลางนี่น่าสนใจครับ
น่าจะเป็นการจับคู่กันของธนบูลกับธิริพันธ์

น่าจะแน่นอนที่สุดถ้าว่ากันถึงเรื่องของเกมรับ

ดีที่สุดของทีมไทยในชุดนี้ปัจจุบัน
แล้วก็ตัวลุกที่ดีสุดนะขนาดนี้
คือติดอยู่ในระดับเอเชียแน่นอน
เพราะหลายสื่อก็คาดการณ์ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองในการแข่งขันครั้งนี้

ฟอร์มก็โดดเด่นทรงผมก็โดดเด่น
ตอนนี้เป็นผมสีทองด้วยทองอยู่คนเดียวเลย
ทำสีสีบรอนเงินมาเลยนะครับ
เรียกความมั่นใจก็จะเล่นกับธีรสินแดงดาเป็นตัวซัพพอร์ตกันนะครับด้านหน้า

ถ้าหากมาในระบบ สี่ สาม สาม ล่ะ จะเล่นแบบไหน

แต่ผู้เล่นก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแหละ
ถ้ามาในระบบนี้อาจจะได้เห็นสรวัตรเดชมิตรลงมา
ก็คือถอยทิสตองโดไปเล่นไปเล่นแบ็คขวานะครับ
แบ็คโฟก็จะเป็นแบบที่เห็นแล้วก็กองกลางก็จะถ่างเอาธิติพันธ์กับธนบูลออก
แล้วมีตัวแทรกตรงกลางเป็นสรวัตรเล่นกองกลางสามคนแบบเป็นแฟลตก็คือยืนยืนแบบเรียงหน้า
อันนี้เคยเห็นเล่นด้วยกันแล้วตอนเล่นกับฮ่องกงเกมแรกเล่นดีด้วยสามคนนี้
แล้วก็ตัวบนนี่คือง่ายเลยคือดีที่สุดของประเทศเราที่มีอยู่ข้างบนให้หมด
แต่อย่างวันที่เจอกับฮ่องกงวันนั้นก็หลายคนก็ยังตั้งคำถามอยู่มันยังจบไม่ดี
แต่ว่าวันนี้กับวันนั้นในเกมกับฮ่องกงถ้าเกิดใช้ระบบนี้ตัวผู้เล่นมันไม่เหมือนกันไง
ใช่เพราะว่าวันนั้นสามตัวบนไม่ใช่ชุดนี้ไง

ดังนั้นพอมีชนะทิพย์ธีรสินแล้วก็ธีรทรเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจ
แล้วอยากให้เล่นระบบนี้ในเกมวันนี้เพื่อต้องการยิงประตูให้เยอะด้วย
แฟนอยากเห็นเพราะว่าอยากให้สารวัตรลงมาในสนามเล่นร่วมกับชนะทิพย์

ส่วนพวกตัวสำรองบ้างถ้ามีโอกาสได้ลงนะครับก็น่าจะพูดถึงคนนี้หน่อย

ถ้าหากลงมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นได้ทั้งเซ็นเตอร์แล้วก็แบ็คขวานะ ใช่
น่าจะเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจในการเปลี่ยนลงมาถ้าหากจะเน้นเกมรับ
ส่วนสุมัญญาภูริสายก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจถ้าถูกส่งลงมาแล้วอาจจะเปลี่ยนเกมได้จากลูกเซตพีช
ใช่ครับก็คือเรามีอะไรที่ดี
เพราะว่าพออย่างที่คุณชนะบอกไม่มีคนบาดเจ็บเนี่ยอะไรมันก็ดูดีไปหมด
แต่สุดท้ายแล้วล่ะมันต้องเปลี่ยนตัวให้ถูกวางแผนให้ถูกในสถานการณ์ที่เราต้องการ
นอกจากนี้ก็ยังมีสุภาชัยใจเด็ดนะครับ
แล้วก็มีอดีศักดรายสอนอีกคนที่พร้อมจะลงมาลาดตะข่ายด้วยนะครับ

ครั้งไทยชนะ สิบเอ็ด นะอินเดียชนะไปสี่แล้วก็เสมอกันหกครั้ง ไทยยิงไปสามสิบหกลูกเสียไปยี่สิบเอ็ดประตู ครับ อะ ที่สำคัญก็คือไทยแพ้อินเดียล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเท่าไหร่รู้ไหมสามสิบสองปีที่แล้วอะ อะใน ศึกเบอร์เดก้าครับที่ไทยแพ้ไปหนึ่งต่อสามนั่นก็นานมากแล้วครับส่วนเกมที่เจอกันล่าสุดเจอกันปีสองพันสิบนะครับไทยชนะอินเดียไปสองประตูต่อหนึ่งในบ้านของอินเดีย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ